ชีวิตที่เกิดมาเธอคือสิ่งที่ยึดมั่น ทั้งรักทั้งผูกพันยิ่งสิ่งใด
เพราะเธอนั้นคือประเทศไทย จะไม่ยอมให้ใครมาทำลาย
ชีวิตไม่จีรัง แต่แผ่นดินต้องยั่งยืน อยากเห็นเธอฟื้นคืนและสดใส
ถ้าตัวฉันเองยังหายใจ
จะยากเย็นแค่ไหนก็ไม่ท้อ
แต่มีเพียงสองมือ กับหนึ่งลมหายใจ
พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็นไป
แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ
วันที่หวังนั้นคงไม่ไกล
เพื่อประเทศไทยของทุกคน
ชีวิตไม่จีรัง

แต่แผ่นดินต้องยั่งยืน
อยากเห็นเธอฟื้นคืนและสดใส
ถ้าตัวฉันเองยังหายใจ
จะยากเย็นแค่ไหนก็ไม่ท้อ
แต่มีเพียงสองมือ กับหนึ่งลมหายใจ
พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็นไป
แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ
วันที่หวังนั้นคงไม่ไกล
เพื่อประเทศไทยของทุก

คำเพราะว่า
ฉันมีเพียงสองมือกับหนึ่งลมหายใจ
ฉัน

สองมือกับหนึ่งลมหายใจ
พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็นไป
แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ
วันที่หวังนั้นคงไม่ไกล
เพื่อประเทศไทยของทุกคน
มีเพียงสองมือ กับหนึ่งลมหายใจ
พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็นไป
แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ
ก้าวสู่ความหวังอันยิ่งใหญ่
จะคืนความสุขใจให้ทุกคน